อีกหนึ่งเรื่องต้องมาเตือนกันช่วงนี้ฝนตกนะ
สัตว์เลื้อยคานก็จะเข้าบ้านคน อ่าใช่
ระวังทั้งงูทั้งตะขาบต่างนะฮะมีตะขาบไปกัดผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ที่โคราชเกือบเสียชีวิตเลยนะครับ นางละมุนถนัดค้าอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านมะค่าตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาหรือว่าโคราชนะครับ
ก็ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่หลังจากถูกตะขาบขนาดใหญ่กัดเท้า
ก็เล่าบอกว่าขณะทำความสะอาดบ้านอยู่เนี่ยแล้วก็ข้างในบ้านนอกบ้าน
ก็จะมีตะขาบไล่มากัดที่บริเวณง่ามเท้าเขา
ก็รู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาทันทีแล้วก็มีอาการอาเจียนหน้ามืด
คิดว่าน่าจะแพ้พิษของตะขาบ
เพราะดีมีเพื่อนบ้านอยู่ก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็ถูกฉีดไปสามเข็มระงับอาการเจ็บปวด
แล้วก็ให้นอนดูอาการอีกสามสิบนาทีก่อนจะอนุญาตให้กลับบ้านได้นะครับ

ชาวบ้านประชาชนคุณผู้ชมด้วยว่าอย่าประมาทหรือมองข้ามเรื่องพวกนี้
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ
พวกสัตว์มีพิษก็จะหนีน้ำเข้าบ้านคน
มันทำความสะอาดบ้านป้องกันสัตว์มีพิษเข้ามา
และควรจะหมั่นสังเกตท่อน้ำหรือว่าท่อปลาปลาต่าง
รวมทั้งพื้นบ้านมุมบ้านห้องต่างว่ามีสัตว์แบบนี้ไปซุกไปนอนอยู่หรือเปล่า

เพราะบางทีแบบที่นอนเราไปสุ่มใช่ไหม